นางเอกดังคนนี้นะคะน้องนิชา

ว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้า
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าตกใจกันหมดเลยค่ะ
ซึ่งน้องนิชาเนี่ยค่ะจะมาเปิดใจแบบหมดเปลือกเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกไปเรื่องโรคซึมเศร้านะคะ
ตอนนั้นที่เธอป่วยเนี่ยเธอบอกว่ากินข้าวไม่ได้เลยนะคะ
กินข้าวไปร้องไห้ไปแบบไม่รู้ตัวค่ะ
รวมไปถึงเรื่องความรักกับพี่ชายคนสนิทโตโน่ค่ะ
ซึ่งน้องนิชาบอกว่าครั้งนี้จะเป็นการให้สัมภาษณ์แบบหมดเปลือกจริงค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจริงแล้วหนูเป็นคนข้างรักมาก

ทุกวันเลยรู้สึกแบบ อยากร้องไห้
ว่าแบบมันมันออกมาเองโดยที่เรา
ไม่รู้ด้วยซ้ำคำว่าดีพอของใครเป็นยังไง
แต่หนูรู้สึกว่าถามว่าพอดีหรือยังดีกว่า
ที่คุยกับโตโน่ไปปัจจุบันนิชาเป็นแฟนโตโน่หรือยังครับ?
ในมุมของผู้หญิงอยากได้ยินคำนี้ไหมคะ อืมถ้าเขาถามคำถามนี้หนูจะบอกเขาว่า อุ้ยบอกว่าอะไรอะ ลุ้นเลยอะ เออ ติดตามดู
ได้นะคะสำหรับไทยรัฐทอล์คของเรานะคะ ในวันอังคารที่ เจ็ด กันยายนนะคะหกโมงเย็นนะคะ ทุกเรื่องราวของน้องนิชา รับรองว่าได้ฟังกันเต็มๆแน่นอนค่ะ
อยากให้โตโน่เรียกนิชาว่าแฟนเต็มคำสักที
ก็อาจจะมีคำตอบนะต้องไปหาฟังกันในไทยรัฐทอล์กนะคุณผู้ชมนะ